ถ้าย้อนกลับไปเมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดเหตุระทึกขึ้นที่สมุทรปราการครับ
เพราะว่าจู่ไฟไหม้บ้านเป็นบ้านไม้นะครับ
แล้วมันลามสองหลังเนี่ยไหม้วอดวายแบบนี้ฮะ

ใช่ครับแล้วคือบ้านหลังนี้จริงแล้วมีคนอยู่กันหกคน

คือแต่โชคดีมากว่าเมื่อเช้านี้ต่างคนต่างก็ออกไปทำงาน

ฉีดน้ำดับไฟคือรถใหญ่เข้าไม่ได้ครับ
ซอยมันค่อนข้างจะแคบก็พยายามที่จะฉีดน้ำเพื่อจะดับไฟ
ปรากฏว่าระหว่างที่เร่งดับไฟตาเหลือไปเห็น
มันมีน้องหมามีน้องแมวที่เดือดร้อนด้วย

คือหมาพยายามจะวิ่งวิ่งวิ่งหาทางหนีครับ

เชื่อไหมครับว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตาย

นี่คือหมาที่ช่วยได้ครับรอดปลอดภัย
แล้วยังมีลูกแมวตัวเล็กอยู่ในรัง
ตัวยังเล็กเนี่ยสามสี่ตัวเนี่ยครับ

จุดเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่ตำบลบางย่าแพรกอำเภอพระประแดง

เป็นเหมือนกับชุมชนคลองท้ายเมืองอะครับ

ปรากฏว่าบ้านต้นเพลิงพอไหม้เสร็จปั๊บลามฮะ
ไหม้วอดสองหลังบ้านข้างเคียงก็เสียหายไปด้วย
มีโอกาสได้พูดคุยกับหลานชายของบ้านที่เกิดเหตุ

คุณวิทูลจะใส่เสื้อสีส้มคนนี้ครับ

หลังจากที่พอควบคุมไฟได้เรียบร้อย

ปรากฏว่าเขาไปเจอสร้อยทอง

สร้อยทองตกอยู่ในกองไฟเขาก็หยิบขึ้นมา

หยิบขึ้นมาหลังจากนั้นไม่เจอพระนะ
ในมือของเขาอันนี้คือเจอสร้อยแล้วนะ

แต่ตัวพระเนี่ยยังหาไม่เจอ

เป็นหลวงพ่อโสธรแล้วบอกว่าไม่ไหม้ด้วย

คืออาจจะดูสีดำแต่ว่าตัวของหลวงพ่อไม่ได้ไหม้

ใช่ครับเขาบอกว่านี่เป็นเรื่องปฏิหาร
อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
ลองฟังเจ้าตัวเล่าหน่อยว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ

ตกใจครับตกใจเลยตอนที่ว่าเห็นต้น

ผมก็เลยรีบล้างล้างแล้วออกพอ

ไฟ ที่บอกว่าหลังคาอะไร ใช่หลังคามันซุดลงมา แล้วมันก็เลยไปโดนสายเกี่ยวสายไฟ มันมีสายไฟอยู่
สาเหตุเบื้องต้นคาดว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร

สะเก็ดไฟมันไปร่วงหล่นตรงไหนไม่หล่น
หล่นโดนกองเสื้อผ้าพอดี

นี่นะฮะหลังจากนั้นก็เลยลามไปบ้านใกล้

คุณยายท่านนี้ครับคุณยายสมัยฮะ

ปรากฏว่าคุณยายเดินไม่ค่อยได้นะใส่เสื้อคอกระเช้า
แต่เชื่อไหมพี่อุ๋ยคุณผู้ชมครับ
พอรู้ว่าไฟไหม้แล้วมันกำลังจะลามมาทางบ้านคุณยาย

คุณยายคือจ้ำอ้าวจ้ำอ้าวจ้ำอ้าวหยิบผ้าถุงสามผืน

เล่าไปก็ขำไปเอาฟังคุณยายครับ
ก็เดินไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว อ๋อแต่แต่ครั้งนี้เดินได้เลยเหรอ เดินไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ถูกเลยหยิบอะไรไม่ถูกอะ ใหม่ไม่หยิบไปหยิบเอาผ้าถุงเก่าๆสามถุงอะไหว้ตลอดทาง แล้วตอนนั้นได้ ไหว้ไหว้ตลอดทางไหว้ด้วยวิ่งด้วย บอกให้รอดปลอดภัยนะ ให้แค่นั้นพอให้ดับทาง ระหว่าง
วิ่งไปคุณยายอธิษฐานขอให้ปลอดภัยนะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เอาสุดท้ายทุกคนรอดปลอดภัย ไม่มีใครเจ็บ ไม่มีใครตาย ก็โชคดี แต่ว่าสาเหตุที่แท้ ค่ะ
จริงเกิดจากอะไรอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมในเบื้องต้นอาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรหรือเปล่าเพราะว่า
สายไฟก็ใช้มานานแล้วเดี๋ยวมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อ